มาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพาไปดูความน่ารักสดใสของนักเรียน

ไม่ใช่เด็กแต่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ

สมัครไว้เผื่ออนาคต
ไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
หันมาเป็นยังไง ยิ้มหวานสดใสเป็นไงแต่ละคนโอ้โหเป็นไงน้องใบตองสนใจบ้างไหม
สเต็ปสนใจค่ะ ลงเผื่อล่วงหน้าสักห้าสิบปีเนาะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปด้วยกัน เขาบอกว่าไม่ใช่โรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วไป ค่ะ อืม
แต่นี่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลน้องตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
เปิดเรียนมาร่วม๕เดือนแล้วนะครับนักเรียนที่นี่มีจำนวน๔๙คนอายุตั้งแต่๕๐๘๐ปีครับ
ทุกคนน่ารักมากใส่ชุดนักเรียนเต็มยดทั้งผู้หญิงผู้ชายปักชื่อปักชื่อนะครับ
แล้วก็สวมรองเท้าถุงเท้าแบบเด็กนักเรียน นี่ น่ารักไหมล่ะ เด๊ะเลยอะ
แล้วก่อนจะเรียนก็ต้องเริ่มกิจกรรมของวันด้วยการเคารพทงชาติสวดมนต์
แล้วก็เต้นออกกำลังกายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ก็น่าเห็นใจนะคือเต้นไปเนี่ยก็ดมยาดมไปสู้ตายละงานนี้
หลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาทงแล้วนะครับก็ได้เวลาเข้าเรียน
ก็จะมีการสอนให้ทำกระเป๋าถือจากพลาสติกกระถางสวนดอกไม้และน้ำตก
แล้วก็การทำไข่เค็มพื้นบ้าน นายบรรจงรักค่าเกิดนะครับ อ่า
อายุ หกสิบเก้า ปี นักเรียนที่นี่บอกว่ารู้สึกเหมือนอายุน้อยลงไปกว่า สามสิบ ปีเลยนะ
แล้วก็มีความสุขที่ได้พูดคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
คำปรึกษาเรื่องของการปฏิบัติตัวช่วงอายุตั้งแต่วัยทองจนถึงวัยชรา
ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่เหงาเหมือนตอนอยู่บ้านนะครับ
นอกจากกิจกรรมการสอนให้ทำกระเป๋าถือรวมทั้งกระถางสวนดอกไม้เนี่ยนะครับ
ก็ยังเปิดโอกาสให้กับนักเรียนผู้สูงอายุทั้งหลายเหล่านี้ได้แสดงความสามารถต่างกันอย่างเต็มที่
เรียกได้ว่าเป็นการย้อนอดีตวัยใสสร้างความสุขสนุกสนานให้กับบรรดาผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ

ก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันทำให้สุขภาพจิตเนี่ยแจ่มใสเบิกบานอายุจะได้ยืนยาวแล้วก็อารมณ์ดีด้วย

ที่สำคัญตอนนี้บอกเลยว่ามูลค่ามหาศาลมากนับแสนบาทเลยทีเดียว

นี่คือของสะสมของนายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุล
หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการชลประธานเชียงใหม่
ที่ได้เก็บรวบรวมเอาไว้ในตู้ตามเสาบ้านแบบที่เห็นนี่ค่ะ
จากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จากห้างเก่าแก่ของเมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกเลยว่ามันมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่นำมาจำหน่ายในสมัยนั้นนะ

โดยเขาซื้อมาในราคาตัวละ สองพัน บาท
นี่คือสมัยก่อน สองพัน บาทนี่ค่อนข้างแพงพอสมควรเลยนะคะ
เขาบอกว่าต้องไปกินไอศครีมยี่ห้อหนึ่งถึงสี่จังหวัดเลย
ทั้งเชียงใหม่ลำพูนพยาวก่อนที่จะได้มาครอบครองสำเร็จจากจังหวัดเชียงราย
นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ภาคภูมิใจมากเพราะว่ามันหายากแล้วก็ใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนกว่าจะได้มานะคะ
ขณะที่หุ่นบางชนิดที่มีความน่ารักอย่างเจ้าตัวโปเกมอนได้ซื้อมาสะสมไว้ตั้งแต่ตัวการ์ตูนนี้ยังไม่ดัง

ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีหุ่นฮีโร่ตัวอื่นที่สะสมมาตลอดสิบปี
ถ้าหากรวมมูลค่าแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ

น่ารักนะ มันไม่ได้หาง่ายนะ
เออเต็มตู้ขนาดนี้อย่างที่บอกไปมูลค่านี่เป็นแสนบาทนะคะ
แต่สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่านั้นคือมูลค่าทางจิตใจมันหายากกว่าจะเก็บมาได้เนี่ยใช้เวลานะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวพาเข้าวัดกันหน่อย
สาธุคุณนี่แหละค่ะ ไป
ไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับไปที่นั่นก็ไปดู
กระสวยที่ทำจากไม้มงคลที่เขียนพระไตปิดกอัคระภาษาบาลีโบราณเอาไว้
ไปดูกันหน่อยนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ที่บริเวณสาราการประเรียนหลังใหญ่วัดใหม่คลองหอมตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
พระสงฆ์และชาวบ้านช่วยกันนำลูกกระสวยที่ลงอัคระและเคลือบแลกเกอร์แขวนเอาไว้ใต้หลังคาเป็นแนวยาวสวยงามจำนวนมาก
ภายในเนี่ยถูกกลึงขึ้นมาจากไม้ขนุนไม้คูณและไม้มะยมครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นไม้มงคลนะครับ
ซึ่งพระประสิทธิกตศรีโลรักษาการเจ้าอาวาสวัดใหม่คลองหอมกล่าวว่า
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พระครูสัญญาลักษณ์ อุตสาโหอดีตเจ้าอาวาสในขณะนั้นนะครับ
ก็มีแนวคิดที่จะสร้างกระสวยพระไตรปิฎกขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยที่มาทำบุญได้เข้าถึงธรรมะโดยการใช้จิตสัมผัสนั่นเอง
จึงขอรับบริจาคต้นไม้มงคลต่างจากนั้นนำมาเขียนพระไตรปิฎกอัคระบารีที่อยู่ในคัมภีร์ใบลาน
เขียนลงในลูกกระสวยที่เห็นนี่แหละครับที่ทางวัดได้สร้างขึ้นถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกเลยนะ
นำมาบรรจุไว้ในตัวมังกรที่ทางวัดจะสร้างขึ้นและนำมาไว้บนสาราการประเรียนแห่งนี้
ก็ให้ชาวบ้านนั้นได้หมุนลูกกระสวยเพื่อเป็นการสัมผัสแล้วก็เข้าถึงพระไตรปิฎกทางจิต
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิถีที่จะใช้ในการศึกษาพุทธศาสนานั่นเอง ใช่ค่ะ
สำหรับกระสวยนะครับที่สร้างขึ้นเนี่ยนอกจากประเทศทิเบตและญี่ปุ่นแล้ว
ก็ยังมีที่วัดใหม่คลองหองแห่งนี้เลยแหละครับที่สร้างขึ้นเป็นแห่งที่สามของโลก
แล้วก็เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย นะครับ น่าภาค ภูมิใจ จริงๆ โอ้ สามเล่มตาม ตำราเลยใช่ไหม
วันนี้มีคุณผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยทั้งส่งข้อความผ่านทางไลน์ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์
มีบางคนบอกว่าอยากให้เราสองคนไปจัดรายการที่นอกสถานที่บ้าง มีคุณชนะไปถ่ายที่ราชบุรีมา ครับ
เดี๋ยวรอติดตามกัน ติดตามกันได้นะครับส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพของลิเก วันนี้ต้องขอลาก่อนจะกลับไปนอนแล้วจ้าบ๊ายบาย

บ